ก็สู้เต็มที่นะครับสำหรับทีมวอเล็กบอลสาวไทยนะครับ
ซึ่งเรานั้นก็แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการแล้วก็การรวมตัวกันนะครับ
ของเลือดใหม่ผสมกับเลือดเก่าที่เริ่มจะลงตัวขึ้นไปทุกขณะนะครับ
ถือว่ามาพีคในเวลาที่ถูกจังหวะในการเจอจีน
แต่ว่าเราอาจจะผิดพลาดนิดหน่อยนะครับในช่วงท้าย
ประกอบกับบล็อกของจีนเขาก็ทำงานได้ดีนะครับ
ในช่วงปลายเซตสี่แล้วก็เซตห้าเซตตัดสินนะครับ
ทำให้ไทยนั้นพลาดโอกาสในการเข้าชิงไปครับ
ทีมไทยนะครับในชุดดำอดีตแชมป์หนึ่งสมัยเจอกับจีนนะครับ
แชมป์สูงสุดรายการนี้สามสมัยครับ
เซตแรกจีนก็เล่นดุดันกว่านะครับขึ้นนำก่อนนะครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นไทยเริ่มที่จะ เล่นได้แน่นอนขึ้น
เฉพาะการบล็อกนะครับแล้วก็การ
รับลูกแล้วก็ลุกกลับอย่างรวดเร็วนะครับ
มีการเล่นผสมที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
แซงกลับมาได้บ้านนะครับสองต่อหนึ่งเซตนะครับ
เซตสี่สาวไทยก็เล่นด้วยความมั่นใจนะครับ
แต่ว่าจีนมาเร่งเครื่องในช่วงท้ายครับตีเสมอสองต่อสอง
ก็เลยเป็นหนังชีวิตเลยนะครับได้เล่นถึงเซตตัดสินครับ
ไทยก็ยื้อได้หนึ่งแมชพอยต์นะครับ
ก่อนจะถูกจีนปิดเกมชนะไปได้สามต่อสองเซตนะครับ
สกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อสิบสาม นะครับ
ไทยได้ลุ้นนะครับในการชิงอันดับสามนะครับ
ก็จะรอพบกับผู้แพ้ระหว่างญี่ปุ่นหรือว่าคาซักสถาน

พรุ่งนี้นัดชิงดับสามถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวีเหมือนเดิมนะครับ
ก็ลุ้นเชียร์ผ่านทางหน้าจอให้ทีมไทยนั้นจบอันดับสามให้ได้
เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ หลังจบรายการวอเล็กบอลหญิงนะครับ
อย่าลืมครับวอเล็กบอลชายก็ตอนนี้กำลังเตรียมทีมกันอยู่ครับ
ชุด เอ วี ซี ครับ สามต่อหนึ่ง เซต โดยโค้ชยุ่นนะครับมนชัยสุภจิรกุล
หัวหน้าผู้สอนก็บอกว่ามีข้อผิดพลาดเรื่องของการรับบอลและการบล็อก
แต่ว่าเหลือเวลาอีกสองวันให้แก้ไขก็จะเน้นนะครับ
ที่จะเดินทางไปจังหวัดนครปฐมในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้

นัดแรกนะครับของทีมชายเจอกับไต้หวัน ยี่สิบสอง กันยายนนี้
ไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสดทุกนัดของทีมชาติไทยครับ